คุณผู้ชมคะการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้นะคะ
ก็มีรัฐมนตรีที่ติดภารกิจต่างประเทศอยู่หกคน
กระทรวงการคลังการต่างประเทศพาณิชย์แรงงานอุดมศึกษาสาธารณสุขเป็นรัฐมนตรีช่วยนะคะ
ส่วนพลเอกประยุทธ์ก็ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ประชุมจากกระทรวง
ทีนี้ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีก็เลยต้องแทนทำหน้าที่แทน
แต่ก็นั่งเก้าอี้เดิมเหมือนเมื่อสัปดาห์ก่อนก็คือเก้าอี้ในตำแหน่งของตัวเองนะคะตำแหน่งรองนายก
แล้วประชุมก็ค่อนข้างเร็วอะค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ประชุมจะเร็วหน่อยสามชั่วโมง
ประชุมรวดเดียวไม่พักเบรกเลย แล้วนั่งตำแหน่งเดิมแบบนี้
แต่มันมีไฮไลท์อยู่นิดนึง ช่วงท้ายการประชุมคณะรัฐมนตรี
เปิดเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไต ใจบันดาลแรงแรงบันดาลใจ ครับ
เป็นประโยคที่พลเอกประวิทย์พูดใช่ไหมเวลาถามว่าทำไมท่านฟิตจังเลยช่วงนี้แข็งแรงอะไรแบบนี้
วันนั้นนักข่าวถามท่านเลยบอกประโยคนี้
ใช่ต้องใช้ใจบันดาลแรงไม่ใช่แรงบันดาลใจ
เขาไล่ไปไล่มาเอ้ามีเพลงใหม่พี่เบิร์ต
เขาก็เลยเปิดหน่อยช่วงท้ายนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วแหละแชร์อยู่ในโลกโซเชียล
ว่าท่านนั่งหลับระหว่างลงพื้นที่ไปตรวจสถานการณ์น้ำที่กระบี่หรือเปล่า
ภาพ นี้ค่ะที่ แชร์กันอยู่แชร์กันเยอะเลย เฮ้ยเหรอ
พลเอกประวิทย์ยืนยันว่าไม่ได้หลับ เอาคลิปมายืนยันเลยว่าไม่ได้หลับ อ่า
ซึ่งก็มีการชี้แจงแล้วว่าท่านอาจจะแค่กระพริบตาแล้วจังหวะถ่ายภาพเป็นจังหวะกระพริบตาพอดี
ก็เลยเหมือนหลับ ที่เห็นเนี่ยมันภาพนิ่ง
มันคือภาพนิ่งไงก็เลยเอาคลิปแบบภาพเต็มมาให้ดูเลยว่าไหนไหนหลับยังไง

นี่ไงเป็นคลิปเคลื่อนไหวแต่จังหวะถ่ายภาพนิ่งอาจจะบังเอิญตอนกระพริบตาประมาณนี้นะคะ
มันก็ต้องมีบ้างคนที่แบบกระพริบตาจังหวะหลับพักตาลงมาหน่อยนึง
เขาก็ยืนยันมาแบบนี้